เมื่อวานวันพระใหญ่หลายคนก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญกันไปนะคะ
แต่ก็ไม่วายค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้น
คือมีชายก่อสร้างคนหนึ่งเขาลงไปหาปลาในอ่างเก็บน้ำค่ะ
แล้วปรากฏว่าเขาจมลงไปแล้วก็เสียชีวิต
กู้ภัยเนี่ยนะคะต้องใช้เวลานานร่วมสามชั่วโมงเลยกว่าจะกู้ร่างขึ้นมาได้ค่ะ
ประมาณสักตีหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาแล้วก็นักประดาน้ำ
ลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำชากนอกในตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
เพราะว่ามีคนแจ้งมานะคะว่ามีเหตุคนจมน้ำ
คนที่แจ้งเนี่ยคือนายรังสรรพลับเกลี่ยงอายุสามสิบสามปี
เป็นเพื่อนของนายประยูนฟองนาธีวัยสี่สิบปีค่ะ
นายประยูเนี่ยเป็นช่างก่อสร้างแล้วเขาดำลงไปในอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็หายไปเลยไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย
นายรังสรรค์ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยนะคะ
กู้ภัยก็มาพร้อมทีมนักประดาน้ำทีเดียวเลย
เตรียมอุปกรณ์เสร็จสับแล้วก็จุดทูปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พบร่างผู้สูญหายโดยเร็ว
แล้วก็ปฏิบัติการดำลงหาทันที
นายรังสรรคเล่าให้ฟังนะคะว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ทั้งเขาและนายประยูนออกมาหาปลาที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว
จนกระทั่งเมื่อคืนนะคะคืนเกิดเหตุนี่แหละ
นายประยูนดำลงไปหาปลาแล้วก็ตะโกนบอกโอ้โห
นายรังสรรค์ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่สักพัก

ทำไมเพื่อนไม่โผล่ขึ้นมาสักทีมันผิดสังเกตแล้ว
ตะโกนเรียกไปก็ไม่มีเสียงตอบรับ
รีบขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง
ก็พยายามดำผุดดำไห้ลงไปหาเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ไม่เจอเลยตัดสินใจโทรหากู้ภัยค่ะ
ก็ไม่ได้พูดปกติอะครับเขาบอกเจอปลาตองใหญ่ตามหาปลาตองใหญ่ เขานำหน้าผมไปประมาณสามเมตรอะผมก็ตามตูดผมผมดำไปไม่ได้แล้วน้ำก็ขุ่น ดำไปไม่ได้ผมก็เลยว่ายบนผักเอา มากระเดือกกระเดือกกระเดือกตรงเนี้ยแล้วก็เรียกพวกเพื่อนๆมา มาช่วยกัน บอกเพื่อนเพื่อนผมจมน้ำแล้ว ครับ ครับ แล้วพี่ได้ลงไปค้นหายังครับ คนรอบนึงครับมันมันไปไม่ได้มันติดผักเนี่ยครับ การค้นหาถึงแม้จะมีการจุดธูปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แต่อุปสรรคมันเยอะอะค่ะในอ่างเก็บน้ำนะมีทั้งต่อไม้ทั้งโครน
บนผิวน้ำก็มีวัชพืชพวกจอกแหน่ผักตบชาวาผักกระเฉดอีก
คลุมอยู่หนาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ก็หากันเนี่ยค่ะมองเผินเหมือนสนามย่าไหมล่ะ
มันคลุมหนาขนาดนี้เลยกว่าจะดำลงไปเจออะค่ะ
ชั่วโมงกว่าผ่านไปถึงจะเจอร่างของนายประยูน
ไปติดอยู่กับต่อไม้ใต้น้ำลึกกว่าสองเมตรค่ะ
ก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่งท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของภรรยาแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
นางสมจิตอ่องสันเทียก็คือภรรยาของนายประยูนนี่แหละ
ท้องอยู่หนึ่งเดือนด้วยครับเพิ่งตั้งคันเองค่ะเล่าบอกว่า
วันก่อนสามีมาหาปลาที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้แหละแล้วไปเล่าให้ฟังว่า
เจอปลาเกล็ดสีทองขนาดใหญ่ตกใจก็เลยรีบขึ้นจากน้ำแล้วกลับบ้านทันที
แล้วก็มาเล่าให้เธอฟังพอเธอได้ฟังเธอเตือนเลยนะบอกว่า
อย่าไปหาปลาที่อ่างเก็บน้ำแบบนั้นอีกเลยโดยเฉพาะยิ่งช่วงใกล้วันพระใหญ่แล้วอะ
อย่าไปอย่าไปทำบาปอะว่าอย่างนั้นเถอะมันฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะเนาะ
แต่สามีไม่ยอมฟังค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเกิดเป็นเหตุสลดเกิดขึ้น
ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาก็บอกนะคะว่า
ที่ผ่านมาคนที่มาหาปลาในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ตอนกลางคืนเนี่ย
จมน้ำเสียชีวิตมาหลายต่อหลายคนแล้วนะคะ
แล้วแต่ละครั้งที่มีเหตุการณ์แบบนี้ตรงกับวันพระใหญ่ทุกทีเลย

มันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านด้วยนะครับ